ครับเราตามเจอตัวแล้วนะครับน้องนักศึกษาสาวน้ำใจงามนะฮะ
ที่ลงไปช่วยโบกรถนะแล้วก็เปิดทางให้กับรถพยาบาล
ที่จะไปส่งผู้ป่วยนะในกรุงเทพนี่แหละนี่ฮะ
นักศึกษาสาวน้ำใจงามคนนี้นะฮะรถมันติดจัดเหลือเกิน
อย่างนั้นก็ไม่รู้จะไปช่องไหนยังไงอืมรถข้างหน้าเนี่ย
เขาก็ไม่ได้ตั้งใจขวางหรอก ค่ะแต่มันไปไม่ได้อะเนาะมันก็รถติด
เขาก็ต้องขยับเบียดซ้ายฝั่งซ้ายก็ชิดซ้ายฝั่งขวาก็ชิดขวา
ให้ตรงกลางไปได้อะค่ะหรือบางคันก็อาจจะแบบโหได้ยินเสียงไกลไกล
อยู่ข้างหลังแต่เอ๊ะไม่เห็นมามาไม่ถึงสักทีอยู่ตรงไหนนะ
เนี่ยฮะน้องเขาก็วิ่งไปบอกให้ค่ะพี่ซ้ายหน่อยพี่ขวาหน่อยนะ
มีข้างหลังมาใช่ให้เหลือช่องตรงกลางที่พอ
ที่รถฉุกเฉินจะไปได้อะนะถูกต้องนี่มีคุณพี่ซาเล้งคันหนึ่ง
ท่านผู้ชมครับน้องคนนี้นะครับนักศึกษาสาวคนนี้คือน้องมุกฮะ
น้องมุกชื่อจริงคือนางสาวสุธานาศนามสกุลศรีเพชร อายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
คนนี้ครับน้องมุกนี่เห็นไหมฮะ เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับ
วันนี้น้องมุกก็ไปเรียนตามปกติ เราก็ไปหามาความจริงนะพูดตรงนะ ค่ะ
เราติดต่อไปเนี่ยน้องมุกบอกพี่ไม่เป็นไรหนูไม่อยากสัมภาษณ์เลย
เขาก็ไม่อยากจะเป็นข่าวไม่อยากจะอะไรก็คือช่วยด้วยใจจริง
ช่วยด้วยใจจริงไม่ได้อยากดังไม่ได้อยากเป็นข่าวอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ตอนลงไปช่วยก็ช่วยจริงไม่ได้คิดว่าจะมีใครถ่ายคลิปอะไรยังไงไว้ด้วย
เราก็เอาหน้าน้องจะได้เป็นแบบเออแบบอย่างสำหรับน้องๆเพื่อนๆคนอื่นนะหรือจะผู้ใหญ่ด้วย
นี่แหละสำคัญที่สุดน้องก็เลยเล่าให้ฟังฮะ ตอนนั้นมุกได้ยินเสียงไซเรนค่ะได้ยินมาประมาณสามนาทีแล้ว
คือรถเนี่ยมันไม่ขยับเลยรถฉุกเฉิน แล้วก็
ก็เลยตัดสินใจวิ่งไปช่วยเปิดทางให้รถฉุกเฉินเลย คิดอะไรอยู่ตอนนั้น

เพราะว่าตอนนั้นที่หนูเข้าไปแค่หนูคิดว่า

อยากช่วยเหลือคนแบบคนที่อยู่ในรถนะคะให้เขาถึงโรงพยาบาลที่เร็วที่สุด ทำไมคิดถึงยายคะ?

ใช่คือคุณยายไปโรงพยาบาลไม่ทันท่านก็เสียระหว่างทาง

เป็นเหตุการณ์ที่จำในในใจถึงตัวนี้
มันก็คงอยู่ในใจหนูอะค่ะแต่ว่าพอมาถึงวันนี้แล้ว
ก็คิดเสมอว่าอยากจะช่วยเหลือทุกคนที่เขากำลังลำบาก
หรือกำลังตกทุกข์ที่อยู่บนท้องถนนนะคะ
โอ้โห น่ารักมากเนอะความคิดดีเยี่ยมเลยอะ
คือน้องมุกบอกได้ยินเสียงไซเรนเปิดอย่างนี้แล้วไปไหนไม่ได้สามนาที
ตัดสินใจลงไปเลยฮะลงที่ถนนเปิดทางให้เลย
เพราะว่าคุณยายของน้องก็เคยสูญเสียเสียคุณยายจากเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
คือไปโรงพยาบาลไม่ทัน ก็เลยไม่อยากจะให้เกิดความสูญเสียในลักษณะแบบนั้นอีก
โอ้โหนี่แหละครับทุกผู้ชมครับ น้ำใจเนี่ยฮะยิ่งใหญ่ที่สุดฮะ
ขอบคุณน้องมุกมากนะฮะ ที่ช่วยเหลือ เหตุการณ์ในครั้งนี้
ผมเชื่อว่าทุกคนเห็นแล้วจะชื่นใจและอยากทำแบบนี้บ้าง
ใช่น้องก็บอกแบบนี้ทุกคนช่วยเหลือกันได้มีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อกันนะคะ
ยอดเยี่ยมจริง นะคะ สุดยอดจริงฮะ